สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับก็คงจะเป็นบรรยากาศที่เราจะได้ติดตามนะครับ
สาม ปีรวมถึงการฝึกซ้อมนะครับครั้งแรกที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เหนือจากฟุตบอลแล้วยังมีกีฬาอื่นให้ติดตามด้วยนะครับ
ไปกันแบบรวดเดียวเลยนะครับโดยช่วงสายเนี่ยทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
ก็มีนักเตะมารายงานตัวเพียงแค่สิบสองผู้เล่นนะครับ
ที่ติดเข้ามาเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับนักเตะเมืองทองเนี่ยก็จะแข่งขันอยู่ที่
ที่มาเรียลทอมเบียกองหลังจากแบงคอกยูเนเต็ดนะครับ
ว่าจะมารายงานตัวแต่ว่าขอถอนตัวเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ซึ่งสตาร์ฟโค้ดนะครับจะหารือว่าจะเรียกนักเตะคนใดเข้ามาเสริมนะครับ
ส่วนในช่วงเย็นพิซิโก้นำลูกทีม สิบเจ็ด คนนะครับ
ซ้อมที่ราชมังคลาฮิลาสถานนะครับแล้วก็มีผู้เล่นตามมาสมทบหกคนนะครับ
ก็คือเกิกฤทธวีการประกิจดีพร้อมนรุนศรียานเกมชดินแซ่เอี๊ยะ
นรึบดินวิวัฒโนดมประทุมชูทองนะครับขาดเพียงแค่จักรพันธ์แก้วพรหมที่ติดธุระส่วนตัว
แล้วก็เดี๋ยวจะขาดรบตามมานะครับซึ่งการฝึกซ้อมก็จบลงด้วยเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
โดยทีมไทยนะครับจะซ้อมที่กรุงเทพสามวันนะครับ
แล้วก็บุกไปยังญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ